ข่าวนี้ต้องบอกว่าสวยแซ่บขึ้นกองเลยนะคะสำหรับลูกทุ่งสาวข้าวทิพย์ธิดาดินคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหุ่นดีมากผอมเพียวมากแล้วก็ขึ้นกล้องสุด
กับละครเรื่องล่าสุดค่ะบอดี้การ์ดหมอลำหลายคนเนี่ยโอ้โห
ชมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าเฮ้ยข้าวทิพย์สวยขึ้นเยอะมากนะคะ
ข้าวทิพย์ก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเธอฟิตร่างกาย
เพื่อที่จะต้อนรับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าไผ่ว่าซิโบตัวนี่
หลังจากที่ห่างหายจากงานเพลงไปพักใหญ่เลยนะส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวทิพย์สวยขึ้น
ผอมลงก็คืออะไรรู้ไหมจ๊ะ อะไรคะ คือการเล่นติ๊กต๊อกออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชม
รวมไปถึงคุมอาหารภายในเวลาสามเดือนเชื่อไหมลดลงไปถึงหกกิโลกรัม โอ้โห
เนี่ยเล็กลงไปเป็นไซส์เอสเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงข้าวทิพย์กันหน่อยค่ะ
แล้วก็เลยแบบตั้งใจแบบออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหาร ค่ะ เอ่อตอนนี้ประมาณหกโลค่ะ ค่ะ ลดไปกี่โลคะเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ก็ หกโล ค่ะ
ตอนนี้ก็คือคงที่แล้วเราก็แค่คุมอาหารเอาค่ะ โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาโหลดแอปพลิเคชัน TikTok มาไว้แล้วแหละ สามเดือน หก กิโลนะ ของเรา สาม เดือนขอ หก ขีดก็พอ ใช่ ก็ติดตามผลงานเพลงเขาด้วยนะคะไผว่าสิบตัวไหนใครบอกว่าจะไม่